งี้คุณผู้ชมครับบอกเลยนะว่าอย่าไปลองดีกับลูกเสือเนธนารีเขานะ
บางทีนะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวหัวแตก
เนี่ยที่เห็นอยู่อย่าเพิ่งตกใจนะนี่คือคุณครู เขาปลอมตัวใช่ไหม
คือในช่วงของการเข้าค่ายลูกเสือก็จะมีค่ายต่างใช่ไหม
เดินทางไกล เดินทางไกลเนี่ยช่วงการเดินทางไกลเนี่ย
เขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นจุดที่ต้องให้ลูกเสือทำกิจกรรมนู่นนี่นะ
นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะวัดใจลูกเสือว่าจะมีอาการยังไงเมื่อเจอกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าแบบนี้อาค่ะ
ลูกเสือครับคว้าไม้พองจะฟาดแล้วครับ

แล้วที่แต่งตัวเหมือนคนสติไม่ดี

ก็จะดูว่าปฏิกิริยาของลูกเสือจะเป็นยังไง
ก็ครูบอกว่าให้ป้องกันตัว ก็หยิบ
นี่ตีเลยนะ เอาดิ ง้างแล้ว ท่านี้แล้วอะ

ไม่ทัน ครูบอกใจเย็นใจครูเอง ครูเอง
พอบอกว่าครูเองครูเองใช่ไหมลูกเสือตีไม่ยั้ง
แหมทีตอนเรียนชอบตีเราดีนักตีคุณครูคืนเลย
โอ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นคลิปเก่านะคุณผู้ชม
ตอนสมัยที่แบบว่าเรายังแบบเออได้เปิดเทอมไปทำกิจกรรมอะไรต่างแบบนี้มา